มีภาพจากหลายมุมของกล้องวงจรปิดนะจับภาพได้

แล้วมีแท็กซี่คันหนึ่งขับมา
ทีนี้จังหวะที่แท็กซี่กำลังจะหักไปรับคุณยายเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ที่เขาอยู่ฝั่งซ้ายสุด

ใช่ค่ะเสร็จแล้วมอเตอร์ไซค์ไปพุ่งชนฟุตบาท
แล้วก็ชนคุณยายยายนิ่งล้มลงเลยนะคะ

แท็กซี่ก็กำลังจะชิดซ้ายจอด
แต่มอเตอร์ไซค์เขาก็ขับมาเลนของเขาดี
ถูกแท็กซี่เบียดมอเตอร์ไซค์เขาก็เสียหลัก
แล้วก็ล้มตรงนี้แล้วก็พุ่งชนคุณยายอีกทีนึง
ใช่ค่ะเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเช้ามืดอยู่เลยคุณผู้ชม
ตีห้าของเมื่อวานนี้นะคะ
ตรงซอยเอกชัยยี่สิบสองบางขุนเทียนนี่แหละ

ก็เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงจุดที่เกิดเหตุ

ตัวคุณยายที่ถูกรถมอเตอร์ไซค์ชน
เช่าห้องพักรายวันวันหนึ่งอะวันละสี่สิบ
แล้วยายอยู่คนเดียวด้วยไม่ได้มีลูกไม่มีหลาน
ทีนี้ถ้าเกิดดูภาพยาวต่อไป
ถามว่าพอหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วน่ะ
ยังไงต่อแท็กซี่คันนั้นที่หักเข้ามา
แล้วจะรับคุณยายน่ะได้จอดไหมไม่ได้จอดนะ
ได้จอดช่วยคุณยายอะไรไหม ไปเลยค่ะ
ต้องถามว่าได้จอดช่วยคุณยายและช่วยคนขี่รถจักรยานยนต์ไหม
ไม่ ไปเลยค่ะ ไม่จอดใช่ไหม
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะไปที่ห้องพักของคุณยาย
คุณยายคนนี้คือยายพรวันธนีอุไรวันค่ะคุณยายอายุหกสิบเก้าแล้วนะคะ
แต่ว่าตัวคุณยายไม่ได้อยู่ที่ห้องพักนี่ห้องพักปิดอยู่
ตัวคุณยายจริงตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอาการเป็นยังไงบ้าง

ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังตอบสนองได้นะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ้านเช่า
ที่คุณยายพรมาเช่าอยู่วันละสี่สิบบาทนี่แหละ

ยายมาเช่าอยู่สามสิบปีแล้วแล้วยายก็จ่ายตังค่าเช่าทุกวัน
มีคนที่เขาสงสารเขาก็เอาตังค์มาให้ยายบ้าง
เอาอาหารมาให้บ้างแล้วยายเนี่ยก็มีลูกชายคนนึง
ที่ทำงานกู้ภัยอยู่แต่ลูกไม่ได้ติดต่อแม่นานแล้ว
ยายก็เลยเหมือนกับต้องหาเลี้ยงดูตัวเองคนเดียวอะค่ะ
แล้ววันที่เกิดเหตุตัวเจ้าของห้องเช่า
บอกว่าได้คุยกับมอเตอร์ไซคันที่มาชนคุณยายด้วยนะ
มอเตอร์ไซคันนั้นเขาก็ยอมรับว่าเขาชน
แต่ฝั่งมอเตอร์ไซค์บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะชนยายเลย
แท็กซี่ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคืออยู่ดีเขาหักเลี้ยวมาปาดหน้า

ใช่แล้วก็ไม่ได้เปิดสัญญาณไฟอะไรผมก็หักหลบ
แล้วมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
มีคนมาบอกเรามีคนมาเรียกว่า
ให้ไปดูป้าป้าเขาโดนรถชนอยู่หน้าปากซอย

ออกไปดูก็เขาก็เตรียมเปรย์ก็กำลังจะขึ้นไปโรงพยาบาลแล้ว

แต่ว่าเขาก็ยังใส่หัวรู้สึกตัวนะแค่หัวแตก
แล้วเราก็คุยกับคนที่ชนมอเตอร์ไซค์
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังเพราะเราถามว่าเป็นอะไร
หรือถึงชนแกอะไรอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น

เขาก็เลยหลบเขาก็มีน้ำใจเขาก็เดินเรื่องให้

อันนี้ทางฝั่งของเพื่อนบ้านคุณยายนะ
ส่วนฝั่งของมอเตอร์ไซคันนี้กันบ้างนะครับ
คนขับมอเตอร์ไซค์ก็คือนายทัชชัยสุธาบุญนะครับ
ก็เจ้าตัวก็เดินทางไปพร้อมกับน้องชาย

เอามาให้เพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็ยืนยันว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะชนคุณยายเหมือนกันนะครับ

ผมขับรถออกมาจากบ้านซอยเอกชัยแปด

แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถแท็กซี่เขียวเหลือง
ซึ่งมันขับนำหน้าแล้วจู่ก็มาปาดมาเบียดผมทันทีเลย

ผมก็พร้อมจะรับผิดชอบคุณยายพร

นี่คุณคนขี่มอเตอร์ไซค์ยังพร้อมรับผิดชอบเลย

นี่เป็นตัวเริ่มต้นของอุบัติเหตุเลยนะ

เพื่อให้มารับผิดชอบค่าเสียหายร่วมกันด้วย
คือเอาจริงต่อให้แท็กซี่คุณไม่ได้ชน
แต่ว่าคุณหนีไปเลยทำไมไม่อยู่ช่วยคุณยายหน่อยล่ะ

แล้วทีนี้มาปาดหน้าเขาจนเสียหลักกันนะฮะ
ทีนี้ก็เลยต้องถามตำรวจนะคะคุณผู้ชม

มันต้องต้องทำทุกทางแหละ

บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานนะ

อันนี้หนึ่ง เรื่องส่วนเรื่องคดีที่มีการชนคุณยายแล้วคุณยายเลือดข้างในสมองเนี่ยนะคะ ครับ
ตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบหลักฐานแล้วดูกล้องวงจรปิดแล้ว
เรื่องต้นมอเตอร์ไซค์เขาก็ขี่มาในเลนของเขาปกติ
แต่ว่าแท็กซี่เปลี่ยนเลนกระทันหันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ทีนี้เราก็เลยถามผู้กำกับผู้กำกับแต่ตอนนี้แท็กซี่คันนั้นเขาหนีไปแล้วนะ
จะเอายังไงต่อล่ะผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวผมจะไปตามแท็กซี่คันนี้มาสอบปากคำเร็วนี้ได้ตัวแน่
ซึ่งถามว่าแท็กซี่ผิดไหมผิดค่ะเพราะว่าเข้าข่ายความผิดก็คือประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายอีกอย่างหนึ่งที่ผิดก็คือ
หลบหนีไม่ให้การช่วยเหลือคนเจ็บ อืมเดี๋ยวคงตามตัวมาได้นะคะอืม